คุณผู้ชมคะกรณีนักเรียนหญิงชั้นมหกโรงเรียนสตรีนนทบุรี
ที่ไปบอกกับผู้ปกครองว่าถูกคนร้ายสามคน
ฉุดขึ้นรถฟอร์จูเนอร์
แล้วก็เธอเนี่ยหาจังหวะหลบหนีกระโดดออกมาจากรถได้
ผู้ปกครองก็เลยไปแจ้งความเมื่อวันอาทิตย์บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์
แต่สุดท้ายเมื่อวานนี้เรื่องราวความจริงก็ถูกเปิดเผย
กลายเป็นเรื่องโอละพ่อเพราะว่าเขาไปดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็น้องนักเรียนหญิงคนนี้ลงมาจากรถเอง
คือไม่ได้มีการขัดขืนวิ่งหนีหรือว่าลงมาด้วยอาการตื่นตระหนกอย่างไร
เห็นกล้องวงจรปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบว่ารถคันนี้เป็นของใคร
ก็รู้ว่ารถคันนี้เป็นของคุณครูคนนึงที่โรงเรียนนี้แหละ
ก็เลยเชิญคุณครูมาสอบสวนที่สถานีตำรวจ
คุณครูบอกว่าจริงแล้วครูกับน้องนักเรียนหญิงคนนี้

รับส่ง แล้วก็รับส่งกันมาเพราะว่าเห็นใจทางครอบครัว
สนิทกันกับทางครอบครัวแล้วก็ตอนนั่งรถไปด้วยกัน
น้องนักเรียนหญิงคนนี้เล่นแต่โทรศัพท์มือถือ
คุณครูก็เลยหันไปดุก็เลยมีการทะเลาะกัน
น้องก็จะกระโดดลงจากรถคุณครูก็ฉุดขึ้นเอาไว้
สุดท้ายจอดรถแล้วน้องก็ลงจากรถมา
เดี๋ยว เราไปดูภาพนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะ ค่ะ
ที่เห็นค่อนข้างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นะคะคือทางพลตำรวจรีสุรศักดิ์ปรักกมกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
ก็นี่แหละค่ะมาแถลงถึงความคืบหน้า
ในเรื่องนี้ก็มีคุณครูนั่งอยู่ด้วย
คุณครูก็คือคนซ้ายมือนะคะคนนี้ค่ะ
ก็คือครูโรงเรียนเดียวกันนี่แหละสตรีนนทบุรีนะคะ
คุณครูเขารับสารภาพว่าน้องนักเรียนคนนี้ขึ้นรถมาด้วยจริง

ลองไปฟังเสียงคุณครูเล่าให้ฟังนะคะ
วันเกิดเหตุก็คือวันศุกร์เนี่ยเขาก็นั่งรถกับผมขึ้นมาจาก
จุดที่เขาขึ้นมาก็คือหน้าโรงเรียนศรีบุญญานนท์นะครับ
ไม่เกี่ยวกับตรงศาลากลางเลยทั้งสิ้นนะครับ
หน้าโรงเรียนศรีบุญญานนท์ก็ขับกันมาปกติเนี่ยแหละครับ
แล้วผมเนี่ยเห็นน้องเขาเล่นไลน์ตลอดทางเลย
ผมก็บ่นเขาว่าเนี่ยเล่นแต่ไอ้เนี่ยไอ้ไลน์เนี่ย
เดี๋ยวก็เสียสายตาเดี๋ยวอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะ
เขาก็คงเกิดความ รำคาญนะครับรำคาญใจ
ก็เลยกระฟัดกระเฟียดแล้วก็ขอลง
ทีนี้พอถึงขอลงเนี่ยผมก็เห็นว่าเออมันก็ควรจะกลับรถ
บางทีมันถึงจุดกลับรถตรงตรงหน้าบ้านที่ที่ตรงที่
จุดที่เราจอดนะครับ น้องเขาก็เปิดประตูออกไปทันที
ผมก็เลยใช้มือเนี่ยจับเขาไว้แล้วก็ไปจอดรถตรงตรงจุดที่กล้องวงจรปิดจับไว้ได้ครับ
เรื่องก็มีอยู่เท่านั้นน้องเขาก็ลงรถไปผมก็ขับรถไป
ไม่ได้เป็นอันนั้นกันนะครับไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ
ก็คือ เอ่อเขาเคยปรึกษาผมเรื่องของการทำคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยมาตั้งแต่ม ห้า
ก็เลยคุยกันมาเรื่อยตลอดครับ

ไม่มีครับไม่มีผู้ชายเลยมีผมคนเดียวในรถ
แล้วก็ไม่ได้ถีบนะครับน้องเขาลงของเขาเองนะครับ
ผมจอดรถปุ๊บน้องเขาก็ลงรถปกติ
นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากครูนัทธพงศ์นะคะ
ถ้าพบว่าคุณครูนัทพงศ์มีความผิด

ส่วนทางด้านของน้องนักเรียนหญิงชั้นม หก คนนี้นะคะ
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าแจ้งความเท็จก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

เมื่อวานนี้เนี่ยทางผอโรงเรียนก็บอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเบื้องต้นก็สั่งย้ายครูณัฐพงศ์คนนี้
ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสาม
กว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จ
อาจารย์ที่ปรึกษาของน้องนักเรียนหญิงชั้นม หก ก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะบอกว่า
จริงแล้วน้องนักเรียนหญิงคนนี้เนี่ยเป็นเด็กเรียบร้อยเรียนดี
ไม่เคยทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียนมีเพียงบางครั้งที่ไปโรงเรียนสายบ้าง
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นทางครูอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็บอกว่าสอบถามกับน้องนักเรียนแล้วนะ
น้องเขาบอกว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างสับสนในตอนแรก
พอถามอย่างละเอียดถามไปถามมาน้องก็ตอบว่า
สิ่งที่ทำลงไปนั้นคิดไปเอง
และจะขอรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นน้อง บอกคุณครูแบบนี้นะคะอืม
แต่เรื่องคดีความก็ต้องรอดูนะคะเพราะว่าอาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จเหมือนกัน
เพราะว่าคุณครูเองก็เสื่อมเสียชื่อเสียงในฐานะที่เป็นเจ้าของรถ
ค่ะแต่คุณครูก็ต้องถูกสอบเพิ่มเติมด้วยว่ามีเรื่องชู้สาวหรือเปล่า